อยากรู้คุณผู้ชมมีโอกาสไปกันหรือยังคะ
ทีนี้วันนี้เรามี แปด ข้อค่ะ

นี่เป็นเหตุผลแรกที่การเดินทาง

ยิ่งใหญ่กว้างขวางใหญ่โต
ด้วยพื้นที่กว่า สองหมื่นสองพัน ตารางเมตร

เมื่อเทียบกับร้านค้าภายในประเทศ
หลากหลายแบรนด์ที่หาที่อื่นไม่ได้

ตั้งไว้ใจกลางเมืองที่นี่ที่เดียว

ได้ถูกสร้างไว้เพื่อให้สมาชิกของ

ซื้อปั๊บรับกลับบ้านได้ทันที

ที่พลาดไม่ได้และไม่เหมือนใคร

ที่ถูกรังสรรค์มาจากทั่วทุกมุม

เหมือนได้ไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นจริง

ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้มีการปรับรูปโฉมใหม่
เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

นี่แหละค่ะแปดเหตุผลนะคะคุณผู้ชม

สินค้าป้ายฟ้าซื้อปั๊บรับกลับบ้านได้เลย

เพราะว่าหลายคนก็สงสัย
ไม่มีตัวเครื่องบินอย่างนี้ไม่มีไฟล์ท
จะไปได้ไหมจริงเข้าไปซื้อของได้นะครับ

หลายคนเชื่อว่าตาลุกวาวเลยนะ ใช่นะครับ